คุณผู้ชมคะจะจอดรถแล้วก็ไปทำธุระที่ไหนต้องระวังให้ดี
เหมือนอย่างหนุ่มคนนี้เขาจอดรถข้างทางแล้วก็ลงไปซื้อไก่ทอด
พอกลับมาปรากฏว่ารถถูกทุบทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ในรถโน้ตบุ๊กเอ่ย
เงินสดเอยก็ถูกขโมยไปด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กัน
โดยผู้ที่ประสบเหตุคือนายรัชกรวงวราเดชกุล
อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เป็นตัวแทนฝ่ายขายของบริษัทเบทาโกร
จำกัดมหาชน แล้วก็ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็ออกจากบริษัทในเขตกรุงเทพจะเดินทางไปที่ปฐุมธานี
ทีนี้ระหว่างทางก็รู้สึกหิวไงก็ขับรถไปบริเวณถนนพหลโยธินขาออก
ก่อนจะถึงหมู่บ้านไวท์เฮาวส์ที่ตำบลคลองหนึ่ง
ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกลับมาที่รถ จะขับรถไปต่อ
ดูสิคะปรากฏว่าอ้าวทำไมกระจกรถถูกทุบ
แล้วโน้ตบุ๊กที่อยู่ข้างในรถเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อเดล
มูลค่าสามหมื่นกว่าบาทของบริษัทก็หายไปในกระเป๋ามีเงิน หนึ่งพัน บาท
ก็หายไปเหมือนกันทีนี้ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจที่
สพคลองหลวงนะคะให้เข้ามาตรวจสอบซึ่งพอมาถึงเนี่ย
สภาพคือกระจกฝั่งซ้ายถูกทุบจนแตกทั้งบานเลยนะ
แล้วก็ทรัพย์สินที่ว่าหายไปเจ้าหน้าที่ทางพิสูจน์หลักฐาน
เขาก็ไปตรวจสอบรอยนิ้วมือแฝงแล้วก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ต้องไปตรวจสอบต่อไงคะกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คนร้ายก่อนจะขับมาก่อเหตุมายังไง
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วไปทางไหนต่อจะได้เอ่อ
ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะคะ